คุณแคทริยาอิงลิชค่ะวันก่อน

ไลฟ์ผ่านไอจีของตัวเองว่ามันทนไม่ไหวแล้วนะคะ

ขณะที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ
แล้วก็ยังโดนคนขับนะคุณนะ

เจ้าตัวก็เลยเปิดปากเล่าเหตุการณ์วันนั้น
ผ่านสื่ออีกครั้งแล้วก็ฝากไปถึง
ผู้ใช้รถใช้ถนนช่วยระมัดระวังกันหน่อยค่ะ
แล้วรถทัวร์ก็คือแซง
เข้ามาในเลนของเรา แล้วแบบ
เราเป็นมอไซค์แล้วอยู่คันแรกด้วย

แล้วปรากฏว่าแคทก็หลีกเลี่ยงเขาไม่ได้

ก็แบบพยายามที่จะบอกให้เขาถอยถอย
ถอยก็เลยต้องเอี้ยวตัวหลบเขา

เขาก็แบบเฉียดเราแบบไปนิดเดียวเอง

คุณก็เข้ามาค่อมเข้ามาในเลนของเรา

คุณค่อมเข้ามาในเลนของเรา
คุณก็ผิดกฎจราจรแล้ว
ชัดเจนมากอ่านปากของฉันนะ

ก็ด่าแรงอยู่แต่ก็อย่างที่บอกไปนะ

ทั้งสองฝ่ายจะได้ไม่เกิดเรื่องร้ายเกิดขึ้นนะคะ
ใช่แต่นิดนึงสำหรับคุณสุภาพสตรี

มันจะไม่คุ้มเสียกันนะคะคุณผู้ชม